สวัสดีครับ
ฉันชื่ออาจือ ฉันเป็นชาวเขา
ภูเขาทุกลูกคือบ้านของฉัน
ต้นกำเนิดของเผ่าฉันเดินทางมาจากเขาสูงอันห่างไกลออกไปนอกประเทศไทย
จนได้มาพบแผ่นดินแห่งนี้
จึงได้ลงหลักปักฐานเป็นหมู่บ้านขึ้น
แม้แผ่นดินจะแห้งแรง
ชีวิตอดหยาก แต่ก็สุขใจ
ด้วยไม่ถูกขับไล่จนต้องหนีสมซานอีกต่อไป
แต่แล้วหมู่บ้านของฉันก็เปลี่ยนไปเมื่อใครคนหนึ่งมาเยือน
ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านของฉันยังจดจำได้ดีและเล่าสู่กันฟังอยู่เสมอ

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
เสด็จพระราชดำเนินมาเยี่ยมหมู่บ้านของฉัน
หมู่บ้านอันห่างไกลแร้นแค้น
ทรงทอดพระเนธเห็นสภาพชีวิตของพ่อแม่ปู่ย่าตายายของฉัน
แล้วท่านก็ตรัสว่า
หมู่บ้านแห่งนี้ขาดแคลนที่ทำกิน
ชาวบ้านเป็นโรคขาดสารอาหาร
หลังพระราชดำรัฐนี้ไม่นาน
หมู่บ้านของฉันก็เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล
พัฒนาโครงการหลวงเกิดขึ้นในหมู่บ้านของฉัน
ครอบคลุมผืนดินของ สิบเอ็ด หมู่บ้าน
คนงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่

หรือที่พวกฉันเรียกพระองค์ท่านว่าพ่อหลวง

ผืนดินแห่งนี้ด้านบนเป็นดินปนทราย
ด้านล่างเป็นหินทำให้ดินไม่สมบูรณ์
ปลูกพืชผักนาข้าวไม่ดี
แต่โชคดีที่มีน้ำฝนมาก
มีอากาศเย็น สามารถพัฒนาได้
ถ้าพวกฉันร่วมแรงร่วมใจ
และทำตามแนวทางของพ่อหลวง
ที่นั่นเนี่ย ที่มันไม่ดีนะ
กะเหรี่ยงก็ลำบากมากทุกทีเลยที่ไปเนี่ย
ที่หมอเขาไปเขาเป็นอาสาไปเที่ยวเฉยๆ
จะต้องเอาเด็ก สามสี่ คนกลับมาด้วย
เพราะเด็กเนี่ยจะแย่แล้วอะ
คือ อดอาหารจวนตายแล้วนะ
ผมก็เข้าไปดูไปทูลพระเจ้าอยู่หัวแต่
ก็ขับรถเข้าไปไปกันสองคน
แล้วไปถึงก็ เจอผู้ใหญ่บ้านก็คุยกันดี

ก็บอกลุกขึ้นมารับเลยที่
ที่ตรงถนนรถไปได้นี่นะ
เขาก็มารับไปแล้วก็เขาก็เป็นโครงการหลวง
แล้วก็ไป ตั้งโครงการแล้วก็หาน้ำอะไรแต่อะไร

เนี่ยเราไปช่วยเขาเขาก็ร่ำรวยมีข้าวกินอะไรแต่อะไร
แนวทางของพ่อหลวงเริ่มจากการอนุรักษ์ดิน
บำรุงดินโดยการไม่เผาป่าอีกต่อไป
ไม่ทำให้ดินเสียเสื่อมสภาพ
และหันมาปลูกพืชที่หลากหลาย
พวกฉันได้รู้จักต้นไม้ใหม่ๆ
ที่ทั้งชีวิตเพิ่งเคยได้ยินชื่อ

ยังสอนเรื่องการใช้ชีวิตอีกด้วย

ต้องขยัน อดทน
เพาะปลูกอะไรก็ต้องรู้จริงในต้นไม้ที่จะปลูก

อย่าหวังรวยด้วยการลงทุนปลูกคราวละมาก

ซื้อปุ๋ย ซื้อเมล็ดพันธุ์มาปลูก

เสียทั้งแรงเสียทั้งเงิน
แล้วยังเสียป่าที่ทำให้พวกฉันมีน้ำมีอากาศเย็นสบาย
สุดท้ายแทนที่จะรวยจะสบาย
ก็กลายเป็นลำบากกว่าเดิม

ตรงกับความเชื่อของคนในหมู่บ้านฉัน

และคำสอนของพระคุณเจ้า

หมู่บ้านของฉันมีวัดพระบาทห้วยต้มเป็นศูนย์รวมจิตใจ
ทุกๆเช้าหลังจ่ายตลาดทำกับข้าวแล้ว

เพื่อทำบุญตักบาทและฟังเทศ
พระท่านก็สอนให้ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง
พอประมาณ ไม่โลภ ไม่ประมาท
ฉันคิดว่าคำที่พระท่านสอน
ช่างเหมือนกับแนวทางของพ่อหลวง
ที่สอนเรื่องความพอเพียง
หมู่บ้านของฉันเริ่มหันมาใช้ชีวิตตามแนวทางนี้
จนกลายเป็นหมู่บ้านมังสวิรัติ
ไม่กินเนื้อสัตว์เข้าวัดฟังธรรม
และใช้ชีวิตแบบพอเพียง

ตามแนวทางการส่งเสริมของโครงการหลวงแล้ว
ยังยึดวิถีชีวิตดั้งเดิม
อย่างการทอผ้าพื้นบ้าน
โดยการเก็บฝ้ายมาตีและปั่นเป็นเส้นได้เอง
แล้วถักทอเป็นชุดชนเผ่ากะเรียง
ที่มีสีสันสดใสสวยงาม

ก็ชอบซื้อติดไม้ติดมือกลับไปเสมอ
คงเพราะเห็นคนในหมู่บ้านใส่กัน
จนรู้สึกอยากได้เป็นเจ้าของบ้าง
นอกจากเสื้อผ้าประจำเผ่าของฉันแล้ว

ก็เป็นของขึ้นชื่ออีกอย่างในหมู่บ้าน
นักท่องเที่ยวมักจะซื้อกำไรหรือสร้อยเงิน
ไปใส่เข้าคู่กันกับชุดผ้าพื้นเมืองของพวกฉัน

ว่าใครเป็นเจ้าของบ้านใครเป็นนักท่องเที่ยว
จากชุดประจำเผ่าที่กลายเป็นอาชีพเสริม
ให้คนในหมู่บ้านของฉันแล้ว

ที่พวกฉันทำกันมานมนาน

ของใช้ต่างในชีวิตพวกฉัน
อะไรที่ทำเองได้ก็จะทำใช้กัน
ไม่ต้องไปซื้อหาที่ไหน
บางทีก็ยังสามารถทำขายให้กับพ่อค้า
ที่มารับซื้อถึงในหมู่บ้านได้อีกด้วย
นี่คือวิถีชีวิตของคนในหมู่บ้านฉัน

ไม่สุขสบายหรือมีของใช้หรูหรา
แต่พวกฉันก็มีความสุข

มีผืนดินให้เพาะปลูก
มีป่าไม้และภูเขาแวดล้อมให้ความร่มเย็น

บนแผ่นดินของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้า
พวกฉันไม่ถูกใครขับไล่สายส่งอีกต่อไป
และผืนดินแห่งนี้ก็ไม่แห้งแรงกันดาลอีกแล้ว
หลังการเสด็จพระราชดำเนินของพระองค์ท่าน
ในวันนี้ทุกคนในหมู่บ้านไม่ต้องอดอยาก ไม่ขาดแคลนที่ทำกิน
เพราะปลูกอะไรก็งอกงาม
ที่ยึดหลักตามแนวทางของพระองค์ท่าน
นั่นคือการใช้ชีวิตแบบพอเพียง
คำสอนง่ายๆ ที่ทำได้
ชีวิตที่มีความสุขเป็นเรื่องง่าย

นี่แหละเป็นเหตุผลที่พวกเรา
รักพ่อหลวงเท่าภูเขา
ฉันยังจำเรื่องเล่าในอดีต
ที่ฟังจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายของฉันได้ดี

หมู่บ้านแห่งนี้ขาดแคลนที่ทำกิน
ชาวบ้านเป็นโรคขาดสารอาหาร
นี่คือพระราชดำรัฐของพระองค์ท่านในอดีต
ที่เปลี่ยนแปลงหมู่บ้านของฉันไปตลอดกาล
ฉันจะไม่ลืม
รักพ่อหลวงเท่าภูเขา